เพราะที่นี่มันมีเรื่องราวฮือฮาเกิดขึ้น
เนื่องจากว่าที่วัดท้ายเกาะเนี่ย
เขามีการลื้อถอนโบสถ์เก่า
และเขาบอกว่าไปพบบางสิ่งบางอย่างที่สร้างความฮือหา
ชาวบ้านที่รู้ข่าวก็เลยเดินทางไปที่วัดแห่งนี้
เพื่อที่จะไปขอโชคขอลาบค่ะ

มาเขาบอกว่าไปที่นี่จะได้เป็นสิริมงคลนะ
คุณผู้ชมสิ่งที่ถูกพบว่าฝังอยู่ใต้ดินบริเวณหน้าองค์พระประธาน
ภายในวัดท้ายเกาะตำบลไตรตรึงจังหวัดกำแพงเพชร

แล้วเป็นลูกนิมิตแบบโบราณเนี่ยคุณดูนะ
คือมีลักษณะคล้ายกับหินก้อนใหญ่ทั้งหมดไม่ใช่ลูกเดียวนะ
เจอลูกนิมิตฝังอยู่เก้าลูก
ปัจจุบันค่ะชาวบ้านเขาบอกว่าลูกนิมิตในลักษณะแบบนี้หาได้ยากมากแล้ว
มีแต่คนในสมัยโบราณสมัยก่อนเท่านั้นแหละที่เขาจะทำลูกนิมิตแบบนี้ขึ้นมา
งานนี้ชาวบ้านก็เลยโอ้ยฮือฮากันใหญ่เลย
แวะเวียนกันมาดูซิมากราบไหว้หน่อยซิมาขอโชคขอลาบหน่อยซิ
เพื่อที่จะเสริมสิริมงคลกันก็มีเหมือนกัน
ทางด้านเจ้าคณะตำบลไตรตรึงนะคะท่านเจ้าอาวาสวัดศรีปุณวาส
พระครูอาธรณ์วชิโรวาทท่านบอกว่าลูกนิมิตนี้นะ
หลังจากที่มีการลื้อถอนโบสถ์เก่าอายุแปดสิบสองปี
ซึ่งสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองเนี่ยนะ
ทางวัดค่ะจะทำการสร้างโบสถ์ใหม่ให้เหมือนกับโบสถ์หลังเก่าให้ได้มากที่สุด
สำหรับลูกนิมิตที่พบภายในวัดนี้นะ
ถือว่าเป็นลูกนิมิตที่ไม่เหมือนวัดอื่นเลย
สันนิษฐานว่าเป็นลูกนิมิตในสมัยโบราณเลย
ชาวบ้านหรือคนในสมัยก่อนเขาสร้างแล้วก็ทำขึ้นมาแบบง่ายเพื่อที่จะใช้ในการทำบุญ

ซึ่งมันจะไม่เหมือนกับในสมัยนี้ที่ลูกนิมิตเป็นกลมเลย
สมัยก่อนมันอาจจะไม่ได้กลมมากไงฮะเพราะทำกันขึ้นมาด้วยมือนะ
คือเขาบอกว่าลูกนิมิตเนี่ยมันเป็นแบบสัญลักษณ์ก็คือญาติโยมที่มาก็จะไปปิดทองใช่ไหม
มีการฝังลูกนิมิตกันใช่ไหมแล้วเนี่ยมันก็เลยสร้างความแปลกตาให้กับคนที่พบเห็นว่า
ลูกนิมิตสมัยโบราณมันคล้ายกับหินเลย นะฮะ
แล้วนอกจากนั้นทางวัดก็ยังมีการพบฐานหน้าองค์พระประธานบรรจุพระพิมพ์ต่าง
แถมมีการเทปูนปิดทับเอาไว้ด้านบนแล้วจากข้อความที่มีการเขียนบนฐานก็สันนิษฐานว่า
ก็น่าจะมีอายุไม่น้อยอยู่เช่นเดียวกันนะนะ ทั้งนี้นะคะทางพระครูอาธรณ์เนี่ยก็บอกว่า
ใครที่อยากจะร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ใหม่ให้กับทางวัดใครที่มีโอกาสมาร่วมบุญยังไงก็อนุโมทนาบุญมาด้วยก็แล้วกันนะคะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติทางวัดเองเนี่ยเขาก็จะมีการแบบว่าเหมือนให้สาธุชนได้ร่วมบุญในการสร้างโบสถ์ใหม่
แต่เราก็ได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์เพราะว่าวัดในสมัยโบราณกับปัจจุบันนี้มันก็มีความแตกต่างกันนะ
เคยไปไหมล่ะงานปิดลูกนิมิตฝังทอง
ปิดทองฝังลูกนิมิตรจะปิดลูกนิมิตรแล้วไปฝังทองทำไม
ไปให้ถูกเดี๋ยวไม่ได้บุญ
แต่ลูกนิมิตมีคนเคยเล่าให้ผมฟังว่าทำไมมันต้องกลม

มันเหมือนเป็นการสร้างความกลมเกลียวให้กับคนในชุมชนด้วย